เรื่องราวดีก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันนะคะสำหรับนักร้องลูกทุ่งสาวสุดแซ่บอย่างจ๊ะอาสยาม
คุณขาบอกเลยว่าน้ำพักน้ำแรงล้วนเลยบวกกับความกระตันยูจึงได้มาเป็นบ้านหลังงามหลังนี้
เห็นว่ารวมแล้วนะคะบ้านนี้หรูหราบนเนื้อที่กว่าห้าไร่กว่าสามสิบล้านบาทเลยจริงหรือเปล่าไม่รู้จะสวยขนาดไหนไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีค่า
เปิดบ้านเอออูรู้สึกแรกเลยนะ เหนื่อย ก็รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็ภูมิใจ
เสาไฟจริงๆตอน

เอาเสาไฟออกไปตอนนี้เดินกันใต้ดินมา

เป็นมุมรับแขกของบ้านนะคะ

อืมเหมือนแบบคือจะไม่บอกตัวเลขว่าเท่าไหร่
แต่ทำงานปีนึงแล้วมาลงที่บ้าน
ข่าวก็ลงอย่างนั้นแหละลงจนแบบอูรวยมาก
รวยอะไรเป็นหนี้เป็นสินเยอะแยะไปหมดแล้ว
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงแน่นอน

ไม่ทำเลย แต่ครัวก็จะเลอะๆหน่อยรู้ว่า
ไม่ต้องเข้าหรอกครัวคนเยอะเลอะด้วย
นี่ใหญ่ขนาดนี้แสดงว่าเป็นคนชอบทำกับข้าวเหรอคะ
ไม่ค่ะ ชอบกิน แล้วชอบกินมากกว่าอะไร
นี่ค่ะตรงนี้คือเป็นจุดที่พีคที่สุดแล้ว
เป็นป้ายรวยของอาจารย์เป็นหนึ่งนะคะ

เราเดินขึ้นบันไดใช่ไหมก่อนที่เราจะขึ้นเนี่ย
เรามองอุ๊ยฉันต้องรวยเออฉันต้องรวย

มันเป็นป้ายที่เตือนสติที่ดีที่สุดนะคะ

เดี๋ยวจะพาขึ้นไปบนห้องบุก
เฮ้ยอายมากเลยบนห้องอะ
คือมีห้องทั้งหมดสามห้องนะข้างบนอะ

แต่ใน โต๊ะกลางยังไม่มีนะคะ
ใครที่จะมาซื้อของขวัญขึ้นบ้านใหม่มา
คาดโต๊ะกลางโต๊ะโชว์ตรงนั้นนะคะ
แจกันขาดนะคะ

แต่อันนี้ก็จะดูรกหน่อยนะคะ
ความคิดของเราที่เราคิดตั้งแต่แรกเลยคือเราอยากให้พ่อแม่มีความสุข
และให้พ่อให้แม่แบบมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
นี่แหละคุณความตั้งใจความกระตันยู
เก็บหอมรอมริฟนะคะแม้ว่าจะเป็นช่วงขาขึ้นเท่าไหร่ก็ตาม

เพื่อที่ว่าทุกคนในครอบครัวจะได้มีความสุขแฮปปี้ไปพร้อมกัน

เธอสร้างให้กับคุณพ่อคุณแม่นะคะสำหรับจ๊ะอาสยาม
แล้วตอนนี้ก็ทำงานหนักมากเลยนะ

ว่าเรายังไปถ่ายงานที่บ้านเขากันเลยนะคะ

ใช่แล้วเขาบอกว่ามูลค่าบ้านสามสิบล้านเนี่ย
จริงหรือเปล่าไม่รู้แต่ที่รู้มา
มุ้งลวดนิรภัยเกือบล้านบาท